สัตว์โลกรายการเราเนี่ยมีให้ดูทุกอย่าง เจ้าตัวนี้ค่ะน้องใบตองคุณชนะ ครบเลย
มันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะตัวอะไรไปดูกันหน่อยค่ะ
แม่จ๋า แม่ชิ แม่ชิสา จ๋า จ๋าจ้า
คุณเอาอะไรมาให้ดู บอกแล้ว ขนลุกอะ
มันแบบพอเห็นเขาเคลียร์ไปรู้สึกคันเลยอะ
ขนลุกเลยอะคือมันขึ้นตรงคออะ เนาะใช่ไหมมันเกาะ

แต่ตัวของแมงโยกเนี่ยไม่มีเอว
คือมีหัวมีอกแล้วก็ท้องติดกันเลย

คือเอวเธอหายไป

แต่มันโยงมันขามันยาว

แล้วยังไงอีกมันจะมีตาคู่เดียว
มีตาคู่เดียวเขาบอกงี้แมงมุมมันจะมีหกถึงแปดตาเขาว่างั้นนะ เอายังไง หรอ

ยังไงดิฉันไม่แน่ใจนะแต่เขาบอกมาแบบนั้น
แล้วจะเป็นทางให้แบบคนที่อยู่รอบข้างคุณอ่ะหนีคุณไป

คือเราก็คิดว่ามันเป็นแบบกลิ่นมหาเสน่ห์ของเรา

ไม่รู้เราก็นึกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ

แต่ว่าตัวแมงโยงเนี่ยกลิ่นของมันเอาไว้ไล่ศัตรูนะ
ส่วนเขี้ยวของมันเนี่ยก็จะเอาไว้ฉีกอาหารกิน
นั่นคือวิถีชีวิตของมันนะคุณนะ
แล้วก็แน่นอนค่ะมันไม่ได้มีพิษอะไรไม่ต้องกลัวมัน
แต่เห็นแล้วอาจจะแบบรู้สึกขนลุกขนพองนิดนึง

พอแล้วไปดูแล้ว เออขออนุญาตไม่ดูแล้วได้ไหม